บรรยากาศจดทะเบียนสมรสก็คึกคักหลาย
หลายเขตนั้นมีคู่รักไปจดทะเบียนสมรสกัน
โดยเฉพาะเขตบางรักเป็นประจำทุกปีคึกคักมากที่สุด
มีประชาชนเดินทางไปจดทะเบียนกันจำนวนมาก

ทะเบียนสมรสทองคำกันด้วยค่ะไปติด
of Love at บางรัก หรือฤดูกาลแห่งความรักที่เขตบางรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์
ภายหลังเปิดให้บรรดาคู่รักจูงมือกันมาจดทะเบียนสมรส
นับร้อยคู่มารอต่อคิวตั้งแต่เช้าตรู่
คู่มาตั้งแต่ช่วงดึกของวันวาน
เพื่อมาจดทะเบียนในสถานที่ที่มีความหมายของคำว่ารัก

จะเป็นการเติมเต็มความสมบูรณ์ของชีวิตคู่
ทำให้คนสองคนผูกพันร่วมกันตลอดไป
ภาพความรักที่เบ่งบานในงานนี้
ไม่ใช่เพียงคู่รักที่ควงกันมาเพียงสองคน
เพราะหลายคู่ต่างนำพยานรักตัวน้อยมาด้วยด้วยความตั้งใจ

ได้ทะเบียนสมรสทองคำจากหนึ่งในสิบใบ
ทั้งสามคนเดินทางมาจากจังหวัดแพร่

การได้ทะเบียนสมรสทองคำก็ถือว่าเกินความคาดหมาย
อยากให้เขามาเป็นพยานรักของเราอะครับ
แล้วก็อยากให้เวลาเราจดทะเบียน

มันสามารถที่จะสลัก ชื่อลูกลงไปใน ใบสมรสได้ครับ
ก็เลยอยากรู้สึกทำอะไรให้มันเป็นพิเศษ
สำหรับให้กับทางครอบครัวแล้วก็ให้กับทางแฟนนะครับ
พ่อและแม่ของทางแฟนสอนผมมาก็คือว่า
ให้รู้จักอภัยให้ซึ่งกันและกัน
ไม่ว่าใครผิดใครถูกก็ พยายามเข้าใจกัน นะครับ
คือแบบอย่าให้อภัยกันอย่าใช้อารมณ์ในการคุยครับ
ดีใจภูมิใจค่ะที่คิดว่า เราใช้ทั้งความรู้สึกแล้วก็ใช้ทั้งความเขาเรียกว่าไงอะ การคิดมาดี
แล้วว่า ว่า
คนคนนี้รักเรารักครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่สำคัญคือเขารักลูกมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่า ภูมิใจค่ะภูมิใจในตัวเขาค่ะ
ใช้คำว่าไม่ใช่มีแต่ความสุขอะค่ะ
แต่เราจะแชร์ทั้งความทุกข์แล้วก็ความสุขด้วยกัน
ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ได้มองแค่ส่วนดีมองส่วนเสียของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยค่ะ
ทำทุกวันให้ให้มีความสุขนะครับแล้วก็พยายามเข้าใจเขาใส่ใจดูแลเขานะครับ
พาไปหาของกินครับ หาของกินก็หายโกรธแล้วครับ
ถ้าสำหรับตัวเราจะใช้คำว่ามีให้แล้วก็มีรับ
แล้วก็จะชอบเซอร์ไพรส์กันต่อเติม

คิดว่าโชคดีที่ได้แฟนที่ดีค่ะ

บรรยากาศภายในงานยังมีสีสันมากมาย
ทั้งการแห่ขบวนขันหมากเอาเลิกเอาชัยให้แก่คู่รัก
ประดับตกแต่งมุมต่างด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม

เพื่อให้คู่รักได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
พร้อมกิจกรรมให้ได้ร่วมรุ้นรางวัลมากมาย
และคู่ที่สวมชุดไทยย้อนยุคสมัยรัชกาลที่๕
ก็ยังร่วมเข้าประกวดชิงรางวัลได้อีกด้วย

ที่บรรดาคู่รักต่างให้ความสนใจ

ก็มีชื่อที่มีความหมายสำหรับบรรดาคู่รัก
เช่นกันไปติดตามรายงานนี้จากคุณวัชรีดวงใสค่ะ

จับมือกันมาจดทะเบียนสมรส

โดยได้แต่งชุดย้อนยุคสไตล์ยุโรปมาอย่างสวยงาม
เช่นเดียวกับคู่รักอีก ยี่สิบเจ็ด คู่
ที่ใช้โอกาสในวันวาเลนไทยไปจดทะเบียนสมรส

ภายในงานมีวงดนตรีจากกองการสังฆีต
สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว

ให้การจดทะเบียนสมรสในวันนี้
หวานชื่นอบอวนไปด้วยกลิ่นอายของความรัก
ผู้อำนวยการเขตบางพลัดบอกว่า
สาเหตุที่จัดทีมงานสไตล์ยุโรป
เพราะความรักเกิดขึ้นได้ทั่วโลก

จึงอยากจัดทีมที่เป็นสากล
ซึ่งคู่รักที่แต่งชุดมาเข้ากับทีมงาน
ก็จะได้รับของขวัญสุดพิเศษกลับบ้านไปด้วย
ปีนี้สำนักงานเขตบางพลัดจัดกิจกรรม
ภายใต้ชื่อพลัดมาพบรักที่บางพลัด
เพื่อต้องการกระตุ้นให้คู่รักเห็นความสำคัญ

และต้องการสื่อความหมายที่แท้จริงของสำนักงานเขต
ว่าแท้จริงแล้วคำว่าบางพลัด

แต่เป็นเหมือนสถานที่ที่ทำให้คู่รักที่พลัดพรากมาพบรักกัน
เช่นเดียวกับคู่รักคู่นี้ที่บอกว่า
สาเหตุที่มาจดทะเบียนสมรสที่นี่

ตรงกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่
พลัดพลากหางหายไม่เจอกันมานานกว่าสิบปี

และคลองรักกันมากว่า สี่ ปี
และชวนกันมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้
เจอแล้วก็เราก็จีบเขาอยู่พักหนึ่งอะครับ
แล้วเราก็หายไปหายต่างคนต่างหายไปครับ
ใช้ชีวิตแล้วก็เป็นสิบกว่าปีแล้วกลับมาเจอกันใหม่
มาเจอกันในเฟสก็เจอกันเพราะเพื่อนคนเดิมนี่แหละครับ
มาเจอกันก็เลยมานั่งมาเหมือนมาคุยกันแล้วก็

ความหมายมันเป็นพัดภาคเป็นอะไรเงี้ยจริงๆมันความหมายมันก็เหมือนกับชีวิตจริงของเราอะคือหายกันไปเป็นสิบปีแล้วกลับมาเจอกันเลย และวันนี้ผู้อำนวยการเขตบางพลัดก็ได้ให้พรและข้อคิด
คู่เบาสาวที่มาจดทะเบียนสมรส
โดยบอกว่าวันแห่งความรักไม่ได้มีแค่วันเดียว

นอกจากทั้งสองคนจะรักกันและบอกรักกันแล้ว
ยังอยากให้บอกรักและเคารพพระในบ้าน

เพราะจะเป็นการส่งเสริมให้ความรักยืนยาวมากยิ่งขึ้น
พูดให้น้องเขาว่าเดี๋ยวไปจัดงานที่โน่นที่นี่

พอคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
อย่าลืมกลับไปบอกรักพ่อแม่วันนี้
แล้วเป็นวันเดียวที่พ่อแม่อยากจะได้ยินคำนี้ว่า
ความรักความรักที่ลูกเราจะพูด
การแต่งงานเป็นเรื่องที่หลายคนเข้าใจตรงกัน
ว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่จะร่วมทุกข์และสุข
และให้คู่รักเห็นถึงความสำคัญ
ของการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นการเริ่มต้นสถาบันครอบครัวที่มั่นคง
ระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ที่ควรจะมีต่อกัน
และการจดทะเบียนสมรสในวันนี้
ก็นับว่าเป็นการดำรงรักษาวัฒนธรรม
และเอกลักษณ์ความเป็นไทยเอาไว้ด้วยค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็เป็นการทำความเข้าใจกันใหม่กับสำนักงานเขตบางพลัดด้วยที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการพลัดพรากนะคะ ก็น่าจะมีคนให้ความสนใจไปจดทะเบียนที่สำนักงานเขตนี้กันมากขึ้นค่ะ